ความคืบหน้าคดีที่ขับรถชนเฉียวแล้วก็หนีไป

ล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าก็คือว่าคนที่ขับรถปาเจโร่นั้นเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
และเบื้องต้นครับได้มีการตรวจสอบรถทั้งสองคันเพื่อจะหาร่องรอยการเฉียวชนนะครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบสภาพรถทั้งสองคันนะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน สาม ตรวจสอบรถยนต์ปาเจโร่แล้วก็รถกระบะ
หาร่องรอยการเฉียวชน หลังจากที่เกิดเหตุส่งท้ายปลายปีเลยนะครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รถยนต์ปาเจโร่ขับรถเฉี่ยวชนแล้วก็หนี
ก่อนจะมีการแชร์ภาพวงจรปิดในโลกออนไลน์แล้วก็มีการนำเสนอผ่านทางไทยรัฐทีวี
ไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้ จากการตรวจสอบพบว่ายางด้านในของล้อรถปาเจโร่
ที่ฝั่งขวาครับมีรอยเสียดสีแล้วก็ยางรถยนต์นั้นปริขาด
นอกจากนี้พบร่องรอยการเฉียวชนที่กันโครนล้อหลังนะครับฝั่งเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บตัวอย่างสีรถถ่ายภาพเก็บเอาไว้
เนื่องจากว่ารถคันนี้มีการซ่อมแซมสีตัวรถมาด้วย
ส่วนรถกระบะคู่กรณีพบร่องรอยการเฉียวชนครับที่ด้านซ้ายของตัวรถ
ซึ่งเป็นด้านที่ถูกรถยนต์ปาเจโร่นั้นเบียดชนก่อนจะพลิกคว่ำ
แล้วก็ข้ามไปชนกับรถเก่งที่ขับสวนทางมานะครับภาพเหตุการณ์ให้ดูกันอีกครั้ง
พลิกตลบไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ขับมาในวงกลมสีแดงจอดอยู่แป๊บหนึ่งครับ
แล้วก็ไปต่อนี่คือคลิปเหตุการณ์ ย้อนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
กับเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นส่งท้ายปลายปีก่อน
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือนำตัวอย่างสีของรถยนต์ทั้งสองคัน
ส่งไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามนำไปประกอบสำนวนเพิ่มเติม
แล้วก็คาดการณ์เบื้องต้นนะครับว่าอีกประมาณสักวันสองวันนี้น่าจะแล้วเสร็จ
หรือไม่เกิน สอง สัปดาห์ ใช้เวลาประมาณนี้คงจะเห็นความคืบหน้าเรื่องนี้กันอย่างแน่นอน
ด้านพันตำรวจโทพิชัยเชิดชูรองผู้กำกับการการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพกลางครับ
อำเภอเมืองนครราชสีมาบอกว่าตำรวจออกหมายเรียกนายวสันต์อังคุนันอายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นทหารเรือชั้นประทวน สังกัดหน่วยพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นคนขับรถไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
เบื้องต้นนายวสันบอกว่าจะเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ภายในสัปดาห์นี้
แต่หากครบกำหนดภายในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ยังไม่ไปพบพนักงานสอบสวนตำร
อุบัติเหตุในครั้งนี้ครับมีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์ซึ่งหลังจากเกิดเหตุคนขับรถปาเจโร่แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งมาคู่กันเนี่ยลงไปดูเหตุการณ์อยู่แป๊บหนึ่งครับช่วยผู้บาดเจ็บออกมาก่อนจะขับรถหลบหนีไปโดยไม่มีการแสดงตัวว่าเป็นคนขับรถคันที่ก่อเหตุซึ่งคดีนี้เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐ